วันนี้นะครับแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยอีกหนึ่งประเภทนะครับคือกีฬากอล์ฟครับ
สำหรับครอบครัวจุธานุการนะครับทั้งพี่ทั้งน้องเก่งพอกันจริง
แล้วก็ล่าสุดนะครับคนพี่นะครับก็สามารถคว้าแชมป์ได้ก็คือโปรโมโมริยาจุธานุการ
ถือว่าเป็นการปลดล็อกของเธอเองในการเทิร์นโปรคว้าแชมป์จนได้นะฮะ ใช่ครับ
ของเธอนั้นจะพุ่งขึ้นไปเหมือนที่น้องสาวทำได้หรือเปล่า
แล้วตอนนี้เนี่ยอันดับสิบเจ็ดของโลกแล้วได้แชมป์รายการนี้
เดี๋ยวต้องมีการขยับอันดับอีกนะครับ
ซึ่งเป็นรายการใหม่ที่ถูกบรรจุเข้ามาในปฏิทินปีนี้
ซึ่งเธอก็ขึ้นนำเดี่ยวมาตั้งแต่รอบที่สอง
ก่อนจะรักษาฟอร์มแล้วก็จบสี่วันด้วยสกอร์รวมในสิบสองอันเดอร์
เอาชนะโคจินยองแล้วก็พาร์คอินบี
สาวเกาหลีใต้ไปสองสโตรก

รายการแข่งขันมันจบไปหรือยังคือเราตีจบไปแล้ว แล้วจบด้วยการนำครับ
แต่ว่าคนที่เหลือที่เป็นคู่แข่งสำคัญเนี่ยก็ไล่มา
และก็หยุดการรอคอยแชมป์อยู่ที่หกปี
หลังจากเทิร์นโปรเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็รับเงินรางวัลไป สองแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ
เอาล่ะเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโปรโมนะครับหลังจากที่ปลดล็อกได้แชมป์แรกสักทีครับ
คิดว่าที่ตื่นเต้นกว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเมย์กับแม่ค่ะ ก็เมย์เมย์ก็ เมย์ก็บอกโมว่าแบบเออแบบภูมิใจมากเลยค่ะก็ เมย์ก็จริงๆแล้วเมย์ก็ตื่นเต้นมากๆโมว่าเมย์ตื่นเต้นกว่าโมอีกค่ะ มันก็เป็น เป็นอีกอีก week หนึ่งที่โมก็รู้สึกว่าแบบเข้ามาใกล้มากๆเลยค่ะแต่ก็พยายามเล่นตามเกมของตัวเอง
ก็แน่นอนค่ะดีใจสำหรับสำหรับทัวร์นาเมนต์และแชมป์แรกค่ะ
โรเมเนี่ยนะครับเอเรียจุธานุการน้องสาว
โอ้โหนี่ครับคือหลั่งน้ำตาเลยนะครับหลังจากเห็นพี่สาวนั้นคว้าแชมป์ได้อะ
เธอเองก็เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นพี่สาวมาตลอดนะในทุกรายการเลย
รู้สึกนี้มันก็จะต้องรับรู้กันสำหรับคนที่ทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ถึงจะรู้ว่าแต่ละคนมีความกดดันอย่างไรกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ

ภูมิใจอะเพราะว่ารู้สึกแบบเขาก็ตั้งใจพยายามแล้วก็ มีแบบการรอคอย
แล้ววันหนึ่งเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็ภูมิใจมาก
สิ่งที่เรารู้ตลอดเวลาคือเราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสองคน
แล้วก็รู้สึกว่าแค่ออกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
แล้ววันหนึ่งมันก็จะโชว์ให้เห็นว่าเราทำมันได้
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นคู่พี่น้องที่สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้นะครับ
คว้าแชมป์แอลพีเจทัวร์ได้ทั้งคู่ต่อจากคู่ของ
คู่พี่น้องจากสวีเดนเราเป็นคู่ที่สองในประวัติศาสตร์นะครับ
โอ้โหถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะทำประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับ
เอาล่ะครับไปดูผลงานของโปรโมในปี สองพันสิบเจ็ด หน่อยละกัน
พัฒนาการของเธอนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็ผลงานแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ
สามารถขยับจากอันดับแปดสิบห้าของโลก
มาเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกหลังปิดฤดูการในปีนั้นนะครับ
แล้วก็โปรโมลงเล่นไป๒๘รายการ
ไม่ผ่านการตัดตัวเพียงแค่รายการเดียว
และสามารถจบท็อปเทนก็คือท็อปสิบได้ถึงสิบเอ็ดรายการ
รายการรองสุดท้ายของปีจริงเกือบได้แชมป์และพลาดไปนิดเดียวนะครับ
แล้วก็ยังได้ท็อปยี่สิบในยี่สิบเอ็ดรายการ
พร้อมกับทำงานในปีในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นอันดับที่ เก้า นะครับ
แล้วก็ทำเงินรางวัลไปเนี่ยเอาเป็นเงินไทยเลยละกัน สี่สิบสาม ล้านบาท
อันดับในการทำเงินนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว
แล้วก็นอกจากนั้นในปีที่ผ่านมานะครับโปรโมเนี่ยยังเป็นนักกอล์ฟที่ทำเบอร์ดี้ได้มากที่สุดด้วยนะ
ในปี สองพันสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น รวมทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด ครั้ง
คือถ้าฟอร์มเฉียบขาดกว่านี้แน่นอนกว่านี้น่าจะได้หลายแชมป์แล้วล่ะ

ช็อตวินาทีสำคัญเมื่อสักครู่นะครับ คือทุกคนลุ้นอย่างที่โปรโมได้บอกเอาไว้
แล้วก็เธอได้รางวัลจากรายการที่ได้แชมป์สิบเจ็ดล้าน
แล้วก็รวมแล้วตลอดการเล่นอาชีพได้มา๑๐๑ล้านบาทหรือ๑๐๑ล้านบาทนะครับ
ผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ
อายุยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าการสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องใช้เวลา
หลายคนก็บอกโอ้โหพอได้เงินมาอย่างนี้ก็เป็นกีฬาที่น่าเล่นมาก
แต่ว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราน่าจะติดตามข่าวเข้ามาก่อน
ผมว่าทุกคนเคยดูเขาลำบากกันมากนะเป็นหนี้เป็นสินนะครับเพื่อสร้าง ลูกสาวทั้งสองคนแต่ว่าแน่นอนทั้งสองคนเนี่ยมีความพยายามด้วย ครับไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการบังคับคือทุกคนพร้อมที่จะเล่นกอล์ฟเพื่อเป็นอาชีพจริงๆนะครับ ครับ อืม ใช่แล้วครับคือซ้อมอย่างจริงจังแล้ววัน
ก็ได้ผลผลิตจากการซ้อมที่จริงจัง
วันนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ